ทีนี้ค่ะจากการแถลงของสวบควันนี้เนี่ยนะคะ
มันมีอยู่ประเด็นนึงที่มีการพูดว่าอาจจะมีการยกระดับ
มาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เพราะว่าจากมาตรการล็อกดาวน์หรือว่าเคอร์ฟิลล์ในพื้นที่กรุงเทพ

ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวัน
มันยังไม่ลดน้อยลงเลยทีนี้ค่ะเชื่อว่าน่าจะยกระดับจริงจริง
เพราะว่ามีการส่งสัญญาณมาจากพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะคะบอกว่า
จากที่ได้มีการยกระดับการควบคุมสถานการณ์ในสิบจังหวัดสีแดงเข้ม
ประกาศเคอร์ฟิลล์และจำกัดการเดินทางที่เริ่มมาตั้งแต่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมา
วันนี้เรียกประชุมสบคเป็นวาระพิเศษนะคะ
เชิญทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาหารือกัน
ว่าถ้าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มันยังไม่ลดลง
โดยเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดอื่นที่แนวโน้มตัวเลขมันสูงขึ้นเนี่ยค่ะ
จะต้องประเมินว่าระยะต่อไป
ถ้ายังไม่มีมาตรการที่เข้มงวดขึ้นเนี่ยมันอาจจะแรงขึ้นกว่านี้
แล้วมันก็จะส่งผลร้ายแรงส่งผลกระทบต่อระบบสาธารณสุขนะคะ
วันนี้ที่ประชุมมีมติว่า
มีความจำเป็นที่จะต้องเพิ่มมาตรการจำกัดการเดินทางของประชาชนให้มากที่สุด
เพิ่มการปิดสถานที่ให้เหลือเท่าที่จำเป็น
ออกกฎการทำงานที่บ้านอย่างสูงสุด
ตอนนี้ศึกษารูปแบบการล็อกดาวน์ในประเทศต่างเพื่อทำเป็นมาตรการ
เสนอต่อสบคอย่างเร่งด่วนเพื่อดำเนินการให้เร็วที่สุด
ยังไม่มีมาตรการออกมาแต่เดี๋ยวมีแน่นอนจากการส่งสัญญาณของนายกรัฐมนตรีใน เฟซบุ๊ก แบบนี้นะคะ
ท่านเพิ่งโพสต์เมื่อค่ำนี้เองฮะ ตอนนี้หารือกันอยู่แต่เชื่อว่าน่าจะมีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นนะคะ
ทีนี้ค่ะก็บอกว่าถ้ามาตรการมันเข้มข้นขึ้นเนี่ยแน่นอนมันส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องทางเศรษฐกิจ
นายกก็ยืนยันว่าถ้ามีมาตรการที่มันเข้มข้นขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะหาแนวทางในการช่วยเหลือเยียวยาเหมือนที่มีออกมาแล้ว
ในการช่วยเหลือหลังจากที่มีการล็อกดาวน์มีการเคอร์ฟิลล์ในพื้นที่สีแดงเข้ม
ทีนี้ท่านนายกให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องด้านสาธารณสุข เรื่องของการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
มันก็จะช่วยลดการแออัดในการไปเข้าคิวเพื่อรอตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
อกจากนี้สิ่งที่นายกรัฐมนตรีโพสต์เอาไว้พูดถึงเรื่องของการฉีดวัคซีน
บอกว่าที่ประชุมรับทราบข้อเสนอของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็ย้ำยืนยันว่าจะเป็นการฉีดวัคซีนแบบผสมสูตรนะคะ
ก็จะทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
เท่าที่ทรัพยากรวัคซีนของประเทศไทยมีอยู่ตอนนี้
อันนี้คือใจความสำคัญนะคะท่านโพสต์ไว้ยาวมาก

สุดท้ายนายกรัฐมนตรีก็โพสต์เอาไว้ว่า
ขอให้ประชาชนทุกคนร่วมกันตระหนักถึงความจำเป็น
ที่อาจจะต้องใช้มาตรการล็อกดาวน์ที่เข้มงวดมากขึ้นเร็วนี้ค่ะ
เร็วนี้อยู่พื้นที่สิบจังหวัดณขณะนี้
ตอนนี้จะมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นล็อกดาวน์เข้มงวดขึ้นในเร็วนี้
ให้รอฟังนะคะรอฟังนะคะ
ก็อยากจะให้ประชาชนเข้าใจว่ามีการพิจารณาอย่างรอบครอบ
ก่อนที่จะมีมาตรการอะไรออกมาก็อยากจะให้ร่วมแรงร่วมใจ
ฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันให้เร็วที่สุดค่ะ อันนี้ คือใจความ สำคัญ สาเหตุส่วน
สาเหตุหลักส่วนหนึ่งก็คือตัวเลขมันไม่ลดลงเลยนั่นแหละ
มันก็ต้องมีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นแต่จะเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ย

เพราะว่าคนฟังการแถลงของสวบคก็รอฟังแหละว่าเข้มข้นขึ้น
เข้มข้นขึ้นยังไงจะเข้มข้นจริงไหม
ทีนี้พอนายกรัฐมนตรีโพสต์เอาไว้เนี่ยก็ชัดแล้วว่าส่งสัญญาณแล้ว
ว่าจะเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้นอย่างไรให้รออีกที

ร้านสะดวกซื้อร้านค้าอะไรปิดสองทุ่ม
ต้องเข้าบ้านสามทุ่มในพื้นที่สิบจังหวัด
แต่จะขยายเวลาขนาดไหนหรือว่าครอบคลุมพื้นที่ขนาดไหนก็รอ